อ้วนทั้งอิ่มนะคะงูเหลือมตัวนี้ยาวสองเมตรค่ะ
เลื้อยไปกินแม่เป็ดเทศของชาวบ้าน
แต่ว่าน่าจะอิ่มไปออกมาไม่ได้
เลื้อยไม่ไหวด้วย นะฮะ ติด พุงอีกนะฮะ เลื้อย ไม่ไหวออกมา ไม่ได้ ใช่ค่ะ
จนทำให้กู้ภัยต้องมาช่วย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเมืองแปดริ้ว พยายามแย่อุป
ปกรณ์เข้าไปจับเจ้างูเหลือม อยู่ในเล้าเป็ดกาบกาบของคุณพี่นุชาแสนงาม
ภายในตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังได้รับแจ้งว่ามีงูหิวโซแอบเข้าไปกินแม่เป็ดเทศ

ท่ามกลางเพื่อนบ้านคอยลุ้นเป็นกำลังใจ
ทั้งเสียวแล้วก็สยองกันละครับงานนี้
ด้วยความชำนาญแต่ไม่นานนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้บ่วงเชือกคล้องคลอ
ลากเจ้างูเหลือมยาวถึงสองเมตรออกมาจากเล้าได้สำเร็จ
ท่ามกลางสาวที่อยากจะเซลฟี่กับเจ้างูเหลือม
ด้วยความกล้ากลัวกลัวเลยได้แต่ยืนมอง
คุณพี่นุชาบอกว่าเลี้ยงเป็ดเทศไว้สองตัว
มีพ่อเป็ดกับแม่เป็ด แต่แยกเล้าหวังเก็บไข่ไว้กินในครอบครัว
ตอนเช้าก็ออกไปเก็บไข่ตามปกติ
โดยไม่เห็นเจ้างูเหลือมนอนอยู่ข้างไข่
แต่เอกใจว่าแม่เป็ดหายไปไหน
พอเล็งไปอีกที หัวใจแทบวายล่ะครับ
เห็นเจ้างูเหลือมนอนพุงกางอยู่ใกล้ๆ

ก่อนประสานกู้ภัยให้ช่วยจับครับ
ผมว่าเป็ดผมไปไหนงูนอนอยู่ข้างๆยังไม่รู้เลย
อ้าว เหลือกี่ตัว
มีสองตัวผมเอามาเลี้ยงสองตัวครับผม เออไอตัว

ครั้งแรกมันยี่สิบเอ็ดฟอง

กลัวงูมากลัวงูมากัดย้ายมานี่งูมาเลย
ตอนนี้คุณพี่นุชาได้แต่เก็บไข่เป็ดชุดสุดท้าย
ที่แม่เป็ดเทศทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
หลังจากนี้ไปคงต้องหาเป็ดเทศตัวใหม่มาเลี้ยงแทน
แล้วดูแลให้ดี ไม่ให้ งูเลื้อย เข้ามากินซ้ำอีก เข้าไป เก็บไข่ไม่ เห็น